คดีที่เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญนะครับครอบครัวเขาก็ยังติดใจสงสัยสาเหตุการตายของ
ญาติของเขานะฮะที่เป็นนักธุรกิจสาวนะครับอายุสามสิบสามปีเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือย้อนไปเมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดตอนสี่ทุ่มนี่ฮะ
ผู้เสียชีวิตคือหญิงสาวท่านนี้นะครับ
ชื่อว่านางดวงจันทวีพันธ์อายุสามสิบสามปีก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว
คืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มเนี่ย
หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่หกสี่แปดห้าอำนาจเจริญ
จอดทิ้งไว้ในซอยข้างคลองส่งน้ำชลประธาน
ทางเข้าทุ่งนาบ้านน้ำท่วม หมู่ห้าตำบลเปือยอำเภอเลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ
ทีนี้ศพของผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในรถเนี่ยญาติเขาติดใจ

ติดใจแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นกราฟิกให้ท่านดูด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้ตายคือนางดวงจันทวีพันธ์วัยสามสิบสามปีเนี่ย
เป็นชาวอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจริงนะครับ
สภาพก็คือนี่ครับมีถุงพลาสติกคลุมอยู่ที่ศีรษะ
นอนตะแคงข้างหันศีรษะไปทางฝั่งคนขับ
อยู่ที่ที่พักเท้าด้านหลังแบบนี้นะฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือเบาะหน้าเนี่ยเบาะคนขับเนี่ย
เอ็นมาแล้วก็เหมือนกับพยายามจะปิดศพเอาไว้ด้วย
ที่จอดรถที่จอดเอาไว้เนี่ยนะครับรถที่จอดเนี่ยจอดดับเครื่อง
แล้วประตูล็อกไว้ทั้งสี่ประตู
อืม เนี่ยค่ะคือณตอนนี้นะคะ
ตำรวจเขาได้มีการตรวจสอบพวกลายนิ้วมือภายในรถ
ภายในรถเนี่ยก็มีแค่ลายนิ้วมือของผู้ตายกับลูกของผู้ตาย
ทรัพย์สินสิ่งของตามตัวของผู้ตายก็มีแค่ลายนิ้วมือของผู้ตายและลูกของผู้ตาย

ณตอนนี้ตำรวจก็เลยสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายอะค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ตั้งประเด็นไว้ สาม เรื่อง
คือฆ่าตัวตายสองคือเรื่องของการหักหลังธุรกิจเงินกู้ สามก็คือฆ่าชิงทรัพย์ ครับ
แต่ว่าณตอนนี้สรุปแล้วว่าฆ่าตัวตาย
แต่ญาติบอกว่าฆ่าตัวตายมันจะใช่เหรอ
ลักษณะเหมือนกับมีการปิดบังอำพลางซ่อนเร้นไม่ให้คนเห็นด้วยเนี่ย

เหมือนกับว่าจะปิดไว้ไม่ให้เห็นศพ

เนี่ยเราย้อนไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะได้มาดูว่า
ล่าสุดที่ญาติเขายังติดใจแล้วเขาจะไปร้องเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ
ทองเป็นชาวบ้านบ้านน้ำท่วม ไปเจอรถคันนี้เป็นคนแรกเลย เล่าว่ารถคันนี้มาจอดตอนบ่ายสามตรงจุดเกิดเหตุนะครับก็เห็นว่ามาจอดอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผ่านมาสักสองชั่วโมงห้าโมงเย็น
รถก็ยังจอดอยู่ ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะ จนกระทั่ง ช่วงกลางคืนแล้ว
ไปเห็นเพจชื่อว่าเพจก้าวนี้ที่อำนาจเจริญมีการโพสต์ตามหาคนหาย
เบียนตรงกันเลยก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านตอนสี่ทุ่ม
ผู้ใหญ่บ้านก็โทรแจ้งญาติญาติที่เขาแจ้งคนหายไว้ให้มาตรวจสอบรถ
ตอนแรกที่ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านมาช่วยกันมองเข้าไปในรถนะไม่เห็นใคร
มันอาจจะมืดด้วยฟิล์มก็ดำด้วยแต่ชาวบ้านมองไม่เห็นใคร
จนกระทั่งส่องไฟฉายเข้าไปที่พื้นรถเบาะด้านหลังเห็นคนนอนอยู่
ส่วนเบาะคนขับเอ็นไปด้านหลังลักษณะเหมือนกับบังศพอยู่
พอตำรวจสพเลืออำนาจมาถึงจุดเกิดเหตุก็ให้ช่างมาปลดล็อกประตูรถยนต์
แล้วก็นำร่างของนางดวงจันทร์ออกมาซึ่งพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ตรวจร่างกายเบื้องต้นพบบาดแผลจากการถูกของแข็งตีที่หางคิ้วด้านขวา
มีรอยเลือดติดอยู่ที่บริเวณลำคอ มีรอยถูกรัดด้วยนะครับ
ภายในรถพบทรัพย์สินเป็นเงินสดหลายแสนบาท พบทรัพย์สินเป็นเงินสดหลายแสนบาทนะที่หายไป นะครับอืม
นายอนันต์โสภาลุลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่า
ลูกสาวทำธุรกิจหลายอย่างค้าขายด้วยธุรกิจปล่อยเงินกู้ด้วย
ลูกสาวมีลูกอยู่๒คนคนโตเป็นผู้หญิงเรียนอยู่ม๓
คนเล็กเป็นผู้ชายเรียนอยู่ป๒
ลูกสาวเนี่ยปกติแล้วทำธุรกิจหลักอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
วันเกิดเหตุลูกสาวออกจากบ้านไปตอนแปดโมงเช้า
บอกว่าจะไปทำธุระที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาหัวตะพานหรือว่าธกส.
ทีนี้เพื่อนของผู้เสียชีวิตนายยุทธนาศรียางนอกอายุ สามสิบ ปี
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ตัวผู้เสียชีวิตโทรศัพท์ไปหานะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายจะไปหา
เดี๋ยวบ่ายจะไปที่ธกสหัวตะพานครับก็
เพื่อนของผู้ตายเขาขายขนมอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็รอตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนัดกันไว้จนบ่ายก็ยังไม่มา
ก็เลยโทรไปหาตอนโทรไปตอนบ่ายเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้ว
ก่อนที่ผู้ตายจะขับรถไปจอดกลางทุ่งนาที่บ้านน้ำท่วม
ตำรวจเขาตรวจสอบพบเส้นทางการขับรถแบบนี้ค่ะ
มีการจอดรถสองจุดนะคะจุดแรกที่ตรวจสอบเจอก็คือจอดแวะซื้อยา
มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นรถ
น่าจะสักสิบโมงกว่าของวันที่สี่เมษายนนะคะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยขับมาหน้าร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นกล้องวงจรปิดก็จับภาพผู้เสียชีวิตใส่เสื้อสีดำลายทางเขียวนะคะ
จ่ายเงิน ตามลูกศรเลยนะคะ เขาจ่ายเงินเขาซื้อยาลดไข้อะค่ะ สี่แผง อืม
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยคือเหมือนกับเธอคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานะ
ระหว่างที่แบบรอจ่ายเงินระหว่างซื้อยาเนี่ยค่ะเนี่ย จะคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
พอซื้อเสร็จเดินออกไปขึ้นรถเนี่ยค่ะจังหวะกำลังซื้อกำลังจ่ายเงินก็คุยโทรศัพท์เนี่ย ใช่ วันนี้เขาได้กล้องมาหลายมุมเลยนะ
พอเดินไปขึ้นรถนะคะสักพักก็ลงจากรถมาอีกค่ะ
ก็เหมือนกับเอาซองยาไปทิ้งถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ขับรถออกไปนี่คือภาพสุดท้ายนะคะที่บันทึกเอาไว้ได้
ก่อนจะมาพบอีกครั้งหนึ่งก็คือเธอเสียชีวิตอยู่ในรถแล้ว
ก็คือเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าเงินสดหายไปหลายแสนบาทด้วยนะคะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตเขานำเงินสดติดตัวมาเป็นหลักล้าน

ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการหักหลังจากการทำธุรกิจเงินกู้

ฆ่าตัวตายตอนแรกเนี่ยตั้งเอาไว้สามเรื่องแบบนี้ค่ะ
ลักษณะที่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่น่าจะใช้มืออาชีพ คิดได้เดี๋ยวนั้น เพราะว่าอาวุธที่ใช้ไม่มีเลย อาวุธที่ใช้ไม่มีเลยนะครับ เป็นแค่ถุงก๊อบแก๊ปที่เอามา มาคอรูปร่างกายของตัวเองหรือในรถต่างๆไม่มีร่องรอยต่อสู้ทั้งนั้น
แล้วก็รอยที่อยู่ใต้ตาขวานั่นคือรอยลายก่อ

มันก็จะห้อเลือดขึ้นมาเองไม่ใช่รอยถูกทำร้าย
นี้เบื้องต้นในการชันสูตรพลิกศพนะครับก็ก็เบื้องต้นว่า
ชีวิตจากขาดอากาศหายใจ ประเด็นที่สองผมก็ยังไม่ทิ้งเพราะว่าก่อนหน้านั้นสักสองวันจะมี
สามีภรรยาคู่หนึ่งมาถามเรื่อง มาถามหาที่อยู่ของผู้หญิงคนนี้ถามหาว่าบ้านผู้ให้กู้อยู่ไหนเหมือนกับจะมาปล่อยกู้ แต่ก็หายไปเลยแต่เราก็ไม่ไม่ทิ้งไปในนี้นะครับว่าเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ หักหลังเงินกู้หรือเปล่า นางดวงจันทร์ทวีพันธ์อายุสามสิบสามปีเสียชี
ที่ถูกพบเป็นศพคือสี่เมษายนนะฮะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจริง
ท่านแถลงเอาไว้เมื่อ ห้า เมษายน หกหนึ่ง
เกี่ยวกับสาเหตุประเด็นต่างของการตายนะครับ
อย่างฆ่าตัวตายเนี่ยที่ตำรวจพุ่งเป้าไปทางนั้น
ก็เพราะว่ากุญแจรถเนี่ยเสียบอยู่ในช่องสตาร์ทรถ

เพื่อให้วงจรไฟฟ้าในรถเนี่ยติดได้
ประตูรถล็อกจากข้างในทั้งสี่บาน
ลักษณะศพไม่ได้ดิ้นทุรนทุราย
ถุงพลาสติกที่ครอบศีรษะเอาไว้เนี่ย
มันก็เนียนติดหน้าเหมือนกับว่าผู้เสียชีวิต
สูดอากาศหายใจเฮือกสุดท้ายเข้าไปด้วย
แล้วก็มียาลดไข้พบตกอยู่ในรถหนึ่งเม็ดนะฮะ
ส่วนปัจจุบันนะครับ
วันนี้ก็คือสองกันยายนนะฮะ
เมื่อญาติยังติดใจสงสัยเนี่ยนะครับ
เราสอบถามไปยังพันธมตเอกชัชนันพรบุตร
ท่านภูมิกับการสพลืออำนาจนะครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ตำรวจสรุปสำนวนส่งไปชั้นอายการแล้วนะครับ
ไม่พบสิ่งบ่งชี้ว่ามีบุคคลที่สามหรือว่าถูกกระทำให้ตายโดยบุคคลอื่น
ในรถพบเพียงลายนิ้วมือของผู้เสียชีวิตแล้วก็ลูก
ส่วนร่างกายผู้เสียชีวิตก็มีแค่ลายนิ้วมือตัวเองแล้วก็รอยนิ้วมือของลูกเท่านั้น
ทีนี้ตำรวจก็ยังมีข้อมูลว่า ผู้ตายเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ปล่อยเงินกู้ด้วยนะฮะ
ก็ปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ตัวเองก็มีเจ้าหนี้ด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเงินที่ว่าหายไปเกือบล้านเนี่ยก็คงจะไปเบิกที่ทกศมาก่อน
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้หนี้หรือว่าเอาไปไหนอะไรยังไง
หรือว่าจะมีเท่าไหร่อะไรยังไงตรงนี้ยังไม่แน่ชัด
แต่ที่แน่ชัดก็คือนอกจากจะปล่อยเงินกู้แล้วผู้ตายนะครับ
ยังมีเจ้าหนี้อีกเป็นจำนวนมากหลายคน
วันเกิดเหตุสี่เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
นัดกับบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ไว้ทั้งหมดหกคนนะฮะ
เพื่อจะไปเอาเงินใช้หนี้ให้
บางรายเนี่ยตามตัวเลขเนี่ยบอกว่าโอ้โหเจ็ดแสนยืมไปสองล้าน
วันนั้นนัดไว้จะเอาเงินไปคืนเจ็ดแสน
อีกคนนึงเนี่ยยืมไปหกแสนจะเอาไปคืนหนึ่งแสน
อีกคนนึงยืมไปเจ็ดแสนจะเอาไปคืนสองแสน
อีกคนนึงยืมไว้สี่ล้านหนึ่งนัดคืนหกแสนเนี่ย

วันที่เสียชีวิตที่พบศพนะ
มีอีกสี่คนเป็นเจ้าหนี้ที่เขามาให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าผู้ตายยืมเงินไปตั้งแต่เดือนเมษายนสิบสองเมษายนเนี่ยอ่า
นัดคืนสิบสองเมษายนหกหนึ่งยืมไปนานแล้ว

แต่นัดคืนสิบสองเมษายนหกหนึ่งก็มี

แต่ว่ามีอีกสี่คนที่นัดคืนสิบสองเมษายนหกหนึ่ง
ก็หลักแสนหลายแสนสี่คนนี้
เอาเป็นว่ารวมแล้วผู้ตายมีหนี้สินที่ยืมอยู่ทั้งหมด
คร่าวเนี่ยประมาณเก้าล้านสองแสนกว่าบาท

นัดคืนเงินให้กับเจ้าหนี้ทั้งหมด สองล้านสองหมื่นบาท

แต่ที่ไปขอกู้กับธนาคารเอาไว้เนี่ย

ที่จะไปใช้หนี้เจ้าหนี้เยอะ
ตำรวจก็เลยมองว่านี่เป็นประเด็นหลักหรือเปล่า

เพราะอย่างถ้าดูว่าไปซื้อยาแก้ปวด
ใช่ค่ะซื้อเท่าไหร่สี่แผงค่ะสี่แผง
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับว่าพอเข้าไปในรถปุ๊บ
แล้วก็เอาซองยามาทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อเลย

กินไปแล้วหรือเปล่าแล้วเอาซองมาทิ้งหรืออะไรแบบนี้
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนใจหรืออะไรยังไง
อันนี้ไม่รู้เพราะเห็นภาพแค่ไกล
แต่ตำรวจบอกว่าถ้าเอาด้านหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ในตัวเองในตัวของผู้ตายเองก็มีแค่ผู้ตายกับลูก

พรุ่งนี้ฮะจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบรามนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไทย
เพราะว่าเขาก็ยังติดใจสงสัยเกี่ยวกับเรื่องมูลเหตุการณ์ตาย
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าเป็นคนสดใสร่าเริง
ไม่มีมูลเหตุจูงใจให้ฆ่าตัวตาย
วันเกิดเหตุตอนเช้ายังเล่นอยู่กับลูกตามปกติเลย